จับศึกพระนักรักมั่วศรีกาคอลโชเสียว

คือจริงเนี่ยจับได้แล้ว

ไปดูครับผู้ใหญ่วรคุณครับ
นายวรคุณวัชละเวโรธผู้ใหญ่บ้านนะครับ

มีพระลูกวัดแห่งหนึ่งเสพเมถุนกับศรีกา

มีหลักฐานเป็นการแชทคุยกัน

มาสิเมียจ๋าไม่ไหวแล้ว
เมื่อไม่อยากมาอะไรนะเมื่อไม่อยากมา
ก็ไม่ต้องเข้ามาอีกแล้วนะ

นี่แหละครับเป็นการพูดคุยเชิงชู้สาว
ขอให้ฝ่ายหญิงเนี่ยเปิดของลับให้ดูก็มีนะ

หลายครั้งในระยะเวลาสองปีที่ผ่านมา

ชาวบ้านนับถือมากครับคุณผู้ชมฮะ แม้คุณก็รู้ว่าเขาเป็นพระไปเปิดมาฮะ
สิบพฤษภาคมที่ผ่านมาครับคุณผู้ชมฮะผู้ใหญ่วรคุณเนี่ยชาวบ้านนะด้วย
แล้วก็เจ้าวาดเข้าไปทำงานกันในวัดเห็นพระสายันพาศรีกาไปอยู่ในกุฏิกันลำพังฮะ
แต่กลับถูกนะครับต่อว่านี่อย่ามาใส่ร้ายพระนะนี่ครับก็เลยเอาหลักฐานให้ชาวบ้านดูกระจ่าง
ชาวบ้านกระจ่างนะครับก็เลยนิมนต์พระสายันตอนนั้นยังนิมนต์นะ
นิมนต์พระสายันกับฝ่ายหญิงนะครับแล้วก็กรรมการวัดมาคุยกันหน่อยสิ
ฝ่ายหญิงยอมรับว่ามีอะไรกับพระสายันจริงแล้วหลายครั้งแล้วด้วย
แต่พระสายันไม่ยอมรับครับจนเห็นหลักฐานก็เลยรับปากบอก
ตอนนั้นเดี๋ยวจะศึกนะแล้วจะรับผิดชอบในตัวฝ่ายหญิงด้วย
แต่มีสมาชิกอบตและชาวบ้านบางคนนะครับบอกให้พระสายัน
หลบไปตั้งหลักก่อนไหมท่าน หลบไปตั้งหลักก่อนไปชัยนาฏก่อน
ขับรถไปส่งด้วยแล้วรับปากว่าเดี๋ยวจะมาศึกแต่ไม่มาฮะ
ในที่สุดไม่มานอกจากนี้เนี่ยพระยังส่งไลน์นะครับ
มาขู่ครับมาขู่ ไม่ต้องโทรมาตาม แต่ขอให้รอรับความหายนะกันได้เลยนะ
มึงทำกูได้กูจะไม่ปล่อยพวกมึงเหมือนกันนี่ครับ
ขู่ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่วรคุณผู้ใหญ่บ้านบอกว่าแม้จะถูกขู่
แต่เขาไม่กลัวหรอกยืนยันว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะเอาผิดนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้พระสายันมาลาศิกขาซะไม่งั้นมันจะเป็นมนทินติดวัด
ตัวผมเองผมก็อยากให้ท่านมาศึกเพื่อจะได้ คลายปัญหานะครับ
ชาวบ้านก็ไม่ต้องว่าผมเป็นไปปักปั๊มพระนะครับ
แล้วทางศรีกาเองก็จะไม่มี มณฑินนะครับเนาะ
เพราะต่างคนก็ต่างอยู่ด้วยกันอยู่แล้วยังไงก็ผิดทั้งคู่นะครับเนาะ
นี่ผู้ใหญ่บ้านบอกด้วยนะบอกว่าเดี๋ยวจะยื่นหนังสือที่สำนักงานพระพุทธศาสนาประจำจังหวัดกำแพงเพชร
จะให้นำตัวพระสายันมาลงโทษมาลาศิกขา
จะแจ้งความกรณีที่ถูกพระแชทข่มขู่ด้วย
เจ้าอาวาสบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าเห็นศรีกาคนนี้นะ
เข้าออกวัดบ่อยแต่ก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว
ทีนี้พอชาวบ้านมาจับได้ว่าอ้าวพระมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับศรีกานี่
ก็เดี๋ยวต้องให้คณะกรรมการวัดให้ผู้นำหมู่บ้านจัด
ตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปด้วยนะคะ
ศาสนาเสื่อมหรือว่าคนเสื่อม
แล้วอันนี้เนี่ยทั้งพระแล้วคนที่เป็นศรีกาเอง
รู้ทั้งรู้หรือไม่ว่านั่นคือพระนะ
ก็ต้องรู้แหละนะแม่